ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมปล่อยให้เมียหนึ่งเมียสองเขาปรองดองกันมานานนะคะ
มาคราวนี้เมียสามอย่างอีฟนั่นเองค่ะเขาบอกเลยว่าคราวนี้ถึงเวลากรรมตามสนองกันบ้างแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้อย่างที่รู้รู้กันนะคะสำหรับน้องแซนวิชแล้วก็พี่การวิพากรเนี่ย
ดูทีท่าว่าจะมีความคิดความเห็นไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องของการที่ไม่อยากให้อีกคนนึงอยู่ในบ้านด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่อยากให้คุณอีฟเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณเสกแต่มาตอนนี้ค่ะล่าสุดนี้
หาความจริงต่างๆนานารวมไปถึงเรื่องลูกจากแซนวิชค่ะมีโอกาสเจอสาวอีฟหน่อยว่าตกลงเป็นยังไงกันนะคะ
บอกว่าเธอส่งไลน์ไปพูดคุยกับพี่เสกจริงค่ะ
เพราะสิ่งที่ผู้ใหญ่สองคนกำลังทะเลาะกันเนี่ย
ก็คือคุณการกับคุณแซนวิชตอนนี้เนี่ยเขาเลิกปรองดองกันแล้วนะ
เขาทะเลาะกันและสิ่งที่ทะเลาะกันเนี่ย
มันกำลังทำให้มีผลกระทบกับเด็กก็คือลูกของน้องแซนวิชนั่นเอง
ซึ่งเด็กมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรต่าง
ไม่ได้เกี่ยวว่าเธอเข้ามายุ่มย่ามเพราะว่าตัดใจไม่ได้นะ
ส่วนที่ชาวเน็ตมองว่ากรรมกำลังตามสนองการกับแซนวิชที่เคยทำกับอีฟเอาไว้
งานนี้เจ้าตัวก็ยิ้มก่อนตอบด้วยว่าคงเป็นอย่างนั้นละค่ะ อุ้ย ก่อนหน้านี้เขาเคยจับมือกันแต่ตอนนี้มามีปัญหากันอะไรเงี้ยบางคนก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกรรมตามทันนะอะไรเงี้ยตัวเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง ก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มั้งค่ะ ไม่ได้รู้สึกสะใจใช่ไหม ไม่ค่ะเฉยๆเพราะเหมือน เราแบบเรา
ออกมาจากตรงนั้นแล้วอะถ้าเกิดตอนนั้นรู้สึกว่าเออรู้สึกดีใจว่าเราออกมาแล้วดีกว่า ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ไม่สลับขั้วไหนแล้ว ออกมายืนคนเดียวแล้วอ๋อก็คือตอนแรกก็คืออีฟมาคุยกับแม่น็อตว่าแบบจะเออจะออกกำลังกายอยากเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วพอดี
ตอนนี้โสดค่ะ ไม่เข็ดนะอือคือถ้าเกิดว่ามีแบบเออโอเคว่ามันก็น่าจะแบบ เออเปิดใจได้อะไรเงี้ย
เอาจริงตอนนี้คุณอีฟโสดแล้วก็เนื้อหอมมากด้วยเพราะว่ามีหนุ่มเนี่ยมารุมขายขนมจีบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เธอมูฟออนเป็นเส้นตรงนะคะไม่ใช่วงกลม
ไปต่อไม่รอแล้วเด้อนะคะ